สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ในช่วงเย็นถึงค่ำเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะคะค่ำถึงเช้าอากาศค่อน
มาเล็กน้อยนะคะแต่พอคล้อยบ่ายไปโอ้โหเริ่มร้อนร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
วนอยู่อย่างนี้นะคะลักษณะอากาศแบบนี้เนี่ยเกิดจากพายุเอตาวค่ะ
ที่ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามค่ะอ่อนกำลังลงค่ะคุณผู้ชม
พายุอ่อนกำลังลงนะคะความชื้นปะทะกับความเย็น
ทำให้เกิดหนาวควบฝนนะคะทำให้บ้านเราเริ่มมีฝนตกค่ะ
แต่หลังจากนี้ค่ะพายุหว่ามกอที่ตอนนี้นะคะ
กำลังก่อตัวอยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
มีทิศทางพัดเข้าประเทศเวียดนามในสัปดาห์หน้าค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคอีสานของเรามีฝนตกหนักนะคะ
ส่วนในระยะนี้พี่น้องปากใต้ต้องระวังฝนกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีมรสุมพัดเข้าค่ะ
พี่น้องฝั่งอ่าวไทยเนี่ยอาจจะต้องพบเจอกับคลื่นสูงสองเมตรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ

พายุเฮอริเคนอีต้าถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลง

แต่ยังส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
คือจุดบริเวณตรวจโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะคะ

ถือว่าซ้ำเติมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสหรัฐที่ขณะนี้เนี่ย
มีผู้ติดเชื้อทะลุสิบล้านลายแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ